พี่เต๋าสมชายด้วยครับขอบคุณมากนะครับพี่เต๋า

ทั้งเกาความดันอยู่ที่เขาคนเดียว

ฉายาของทีมชาติ มีฉายาอะไรบ้างให้ไล่กันไปเรื่อยๆ อืม

ซาอุดิอาระเบียสิงห์ทะเลทราย

ไม่ฟ้าขาว อะไรวะ

อะไรอะ อ๋อ นึกไม่ออก

โอ้ยตาย
กูก็ได้วะโอ้ยโอ้ย

เกาหลีเกาหลี อันยอง เกาหลี

เจ้าภาพกาตาร์ ดาวดำ กาหน้าแดงดำ

ไม่มันไม่แตกสักทีอะเดี๋ยวก่อน โอ๊ย สมน้ำหน้าสมน้ำหน้าจริงๆสมน้ำหน้าจริงๆ

ทำไมมัน เหนียวจังอะร่องเนี่ย ดูดิ

เฮียอะไรไม่รู้ตอบไปก่อนนะ นึกไม่ออกอะ เออ เมื่อกี้ใครแพ้วะตก

นึกชื่อทีมออกอะว่าบอลโลกเป็น

ไม่เอาวะจอมโหด เหรอเ หลืออะไรไม่ได้พูด อะจอมโหดพูดไปแล้ว เออลืมออสเตรเลีย ใช่ ไม่ได้พูด เออ มันจำไม่ได้แล้วว่าใครเอ่อทีม ไหนไม่ได้พูดบ้างกระทิงเอาเห รอ เอาเหรอ ออสเตรเลีย
เหลืออะไรจิงโจ้ เออ เก่ง เก่ง เนเธอร์แลนด์อัศวินสีส้ม โหต้องเยอะ เวลอะไร เอ อ เออ พอพอ ตอนที่มาเก่งขึ้นมานึกออกทันที แหม อุ้ยทำไมแค่นี้ ไม่รู้แล้วอีประเด็นนะลูกโป่งมีอยู่กลางยืนอยู่กลางนั่นแหละน่าดูน่าดู เออ ได้ดี กว่าวะไม่ประมาณนั้นไอ้ไหนกับพี่มึงเอาไป สิ กระโดดมึงเอาไปสิ

ถ้ามีเรื่องไอ้สองตัวนี้อย่าพาไป
คนต่างโยนเฮ้ยไอ้นั่นทำพี่ไอ้นี่ทำไอ้นั่นมันกวนตีนครับพี่ ทั้งคู่ เอาบทเออไม่ช่วยกันเลย
ลงโทษ ลิปสติก ลิปสติกอุ้ยวันนี้มาแนวแบบสวยๆ งาม ไม่ได้ทานะอม
แต่งหน้าไม่เป็นไรถ้าแต่งงานบอกพี่นะ
พี่ปาล์มพี่ปาล์มจะเป็นมัคคทายกงานเขาเหรอฮะโทษที

ครับ ใช่ใช่ อ๋ อ มาลงโทษกันดีกว่าเนาะเออลงโทษกันดีกว่า